อะไรเลยผ่านแล้วนึกอยากจะตีตีเอาเลยค่ะ
มีดก็มี ปืนก็มาแล้วน้องที่โดนนะสิบเจ็ดอะเข้าที่ แก้มขวาแบบนี้ค่ะ โอ้โห โอ้โห
ยังไม่รู้เลยว่าสาเหตุมันคืออะไร เดี๋ยวลองดูตอนที่ยิงกันตีกันหน่อยค่ะ ฮะ
เฮ้ยถ่ายคลิปไว้มีกล้องมีกล้อง เฮ้ย
คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงตะโกนโวยวาย

ก็นี่ไงนี่คือมีกล้องมีกล้องแล้วยังไงอะ

ย่านที่มีข่าวตีกันยิงกันเยอะที่สุดคือสมุทรปราการค่ะ

คือมากันเป็นกลุ่มแบบนี้ตอนตีสามของเมื่อวานน่ะนะคะ

ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ

ริมถนนมีรอยอะไรบ้างตอนที่ตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยคราบนี้
เลือดเหรอ เลือดค่ะ แล้วก็มีมีดหัวตัดยาวสักแปดสิบเซนน่ะสองเล่ม
มีปลอกกระสุนเก้ามมเจ็ดปลอกโอ้โหดูมีด โอ้โหดูฝักดาบ
เออนี่แหละคือตกอยู่เกลือนเลยนะเจ้าหน้าที่เขาก็เก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐาน
คนเจ็บน่ะอายุสิบเจ็ดเองโดนยิงเข้าที่แก้มขวาค่ะน้องน่ะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
เพื่อนของน้องผู้ชายคนเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่าคือก่อนจะเกิดเหตุนะ
เพื่อนผมวัยสิบเจ็ดแล้วก็มีเพื่อนๆมาอีกทั้งหมดสามคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมา ครับ
จากคลองสารแดงจะไปซอยชำนิทีนี้มาถึงตรงเนี้ยไปเจออีกฝั่งหนึ่งอะโดยบังเอิญฝั่งนั้นน่ะเขามากันเยอะกว่านี่เขาขี่กันมาสามคันมากัน มากกว่าห้าคนแน่นอนอะ
แล้วจู่ฝั่งนั้นน่ะเอามีดมาชี้หน้ากลุ่มเพื่อนผมแล้วบุกเข้ามาเลยทีนี้พวกผมมากระโดดลงจากรถสิ
หนีกันไปคนละทิศคนละทางอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะคุณผู้ชม ทีนี้ตัวน้องสิบเจ็ดที่โดนยิงเข้าที่แก้มขวาน้องเป็นห่วงรถมอเตอร์ไซค์เพราะ มอเตอร์ไซคันนั้นน่ะแม่น้องก็ซื้อให้ ทีนี้พอห่วงมอเตอร์ไซค์ทำยังไงอะเพื่อนเขาวิ่งกันไปหมดแล้วใช่ไหม น้องไม่ไป น้องไม่ได้วิ่งตามมาโดนยิง อืมครับ ห่วง โอ้โฮ
สิคะแต่อยากรู้ว่าสรุปมันมาจากอะไร
ไม่โดนไม่โดนนัดที่สี่ครับน้องผมอะ ผมจะวิ่งเข้าไปช่วยน้องบอกเฮ้ยพอกูยอมแล้วกูยอมแล้ว น้องเขาวิ่งกันมั้ง อ่าแล้วไงต่อครับ อ่า
กดอยู่ผมนะไม่ให้ผมไปอุ้มน้องผมเขายิงมาทั้งหมดประมาณกี่นัดที่เราจับ
ใจความได้ เจ็ดถึงแปดนัดครับ
โอ้ยยิงเจ็ดถึงแปดนัดนะแต่นัดที่ สี่ที่โดนน้องคนเจ็บวัยสิบเจ็ดนะ อืม ครับ
แล้วเห็นไหมเมื่อกี้คือก็อยากรู้เหมือนกันว่าสรุปแล้วเนี่ย
มันมาจากอะไรกันแน่ฝั่งคนเจ็บเองก็ยังไม่รู้ว่ามาจากอะไร
ตำรวจก็เลยยังสรุปสาเหตุไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ตำรวจได้ข้อมูล
แค่ฝั่งคนเจ็บมาฝั่งเดียว ทีนี้มันมีหลักฐานอยู่ ครับ
กล้องวงจรปิดต่างเนี่ยค่ะเดี๋ยวตำรวจต้องไปไล่เลียงนะ
แล้วก็ไปพยายามเอาฝั่งที่ก่อเหตุมาสอบสวนต่อก็เชื่อแหละ
น่าจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตามตัวนะคะ
ตอนแรกตอนน้ำแข็งบอกว่าเอ๊ะสาเหตุอะไรนะนึกไว้อยู่แล้วเชียว

ไม่ถูกชะตาเฉยอะไรอย่างนี้หรอ จากสมุทร